รถบรรทุกรังผลไม้นะฮะจะไปซื้อมังคุดที่จังหวัดตราด
รังเปล่านะ แต่ปรากฏว่ามาเต็มคันเลยครับ ครับ
แล้วก็ฝนเต็มที่เลยเสียหลักไปชนเขา
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาแป๊บนึง
ไม่เอาป้ามาปิดไปก่อน
เห็นไหมครับเห็นไหมครับดูอาการสิครับ
รับไม่ได้ทำใจไม่ได้ฮะโอ้โหนี่เพิ่งเกิด
เหตุการณ์สดร้อนเลยนะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ ญาติ
ของนายธนศักดิ์ทิวะโตอายุ สิบหก ปีนะครับที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนกันบนถนนสุขุมวิท หมู่สามตำบลคมบางอำเภอเมือง จันทบุรีครับ
ร้องไห้เสียใจครับหลังจากขับรถกระบะตามกันมาสามคันจากจังหวัดจันทบุรีจะไปรับซื้อมังคุดที่ตราดครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งมาในรถคันสุดท้ายมีนายโสบนะฮะชื่อโสบนะชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นคนขับครับ
เมื่อทราบว่ารถคันสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็เลยวนรถกลับมาดูกันก็มาพบว่านายธนศักดิ์ตกลงมาเสียชีวิตอยู่ข้างรถซะแล้วครับ
ฝนตกลงมาอย่างหนักได้ยินเสียงแล้วล่ะเบรกมาแต่ไกลเลยเบรกมาแต่ไกลเลยแล้วรถกระบะบรรทุกลังผลไม้เนี่ยก็เสียหลักนะครับหมุนพุ่งตรงมาชนรถหกล้อแล้วก็รถกระบะที่กำลังขนถ่ายค่ะ

ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์คนอื่นนะครับที่ขับรถตาม
รถกระบะบรรทุกรังผลไม้มา
เล่าบอกว่าเห็นรถกระบะคันดังกล่าวขับเร็ว

ทำให้เกิดการเสียหลักแล้วเกิดอุบัติเหตุครับ

นะครับเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ
แล้วก็จะติดตามตัวคนขับมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ